พักเรื่องเครียดมาดูสีสันในการเกณฑ์ทหาร
เรียกว่าต้องมีเหตุการณ์ที่สร้างความฮือฮาได้เป็นประจำทุกๆปี
เวลามีการเกณฑ์ทหารนะคะโดยเฉพาะนาทีลุ้นจับใบดำใบแดงเนี่ย
บางคนเนี่ยถึงกับเป็นลมล้มพับก็เคยเห็นมาแล้ว

ลงไปกองกับพื้นเลยนะคะ หนุ่มคนนี้เขาจับได้ใบแดง
ขาอ่อน เออขาอ่อนแรงเลยอะ
เข่าอ่อนลงไปกองอยู่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันพยุงแบบนี้
ปีกกันสองข้างค่ะก่อนจะต้องหายาดมมาปฐมพยาบาลนะคะ
พาไปนั่งพักซึ่งท้ายที่สุดเจ้าตัวก็ยิ้มออกได้ค่ะ
ชาวเน็ตก็เห็นคลิปนี้กันก็แห่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจบอกว่านี่มันเป็นอาการช็อกนะ
ใครไม่ไปอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยไม่รู้หรอกมันเหมือนโลกมืด
แต่เดี๋ยวสักพักก็สว่างไปเองนะคะ เพราะว่าการเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิดไม่น่ากลัวหรอกสู้ๆนะคะ ก็มีคนให้กำลังใจค่ะ
และเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะถ้าไปดูที่วัดหลวงพ่อขาวตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
นี่เขามาทำอะไรกันชายไทยที่เข้าเกณฑ์ทหารแล้วจับได้ใบดำ
เขาก็เลยมาแก้บนกันค่ะต้องแก้ผ้าด้วยนะไม่ได้แก้ร่างอย่างเดียวคือแก้หมดเลย
แก้บนหลวงพ่อขาวหรืองิ้วแก้ผ้านะคะมีทั้งแก้ผ้าหมู่วิ่งรอบองค์หลวงพ่อขาว
บางคนก็แก้ผ้าเดี่ยวเดินเคาะปี๊บไปก็มีนะคะ ส่วนทางด้านหน้าศาลาก็มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาส่งเสียงเชียร์
เปิดเพลงเต้นกันสนุกสนานเลยค่ะเขาบอกว่าวัดนี้มีสีสันแบบนี้เป็นประจำทุกปีในช่วงเกณฑ์ทหารนะ
หลวงพ่อขาวนะคะ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางเลไลสีขาว เป็นศิลปะสมัยอยุธยา แรกเริ่มของการ
แก้ผ้าเนี่ยเพราะมีคนไปอุตริบนบานหลวงพ่อขาวว่าถ้าไม่ถูกเกณฑ์ทหารจะมาวิ่งแก้ผ้าตีปี๊บรอบหลวงพ่อขาวแล้วทีนี้เขาไม่ถูกเกณฑ์ทหารจริงๆ
เสียงร่ำเสียงลือก็ลือกันไปเลยค่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อขาวที่ช่วยให้ไม่ถูกเกณฑ์ทหาร

มีคนมาบนตามกันทุกปีนะคะ

ขออนุญาตคุณผู้ชมถ่ายไกลนะคะ
เพราะว่าเขาเปลือยกันหมดเลยนะคะ
ในการเข้าไปแก้บนแล้วก็ต้องตีปี๊บดังด้วยอะ
เรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะคะ